สถานการณ์โควิด สิบเก้า ต้องรับฟังข่าวทุกวัน
เพราะเราจะต้องระมัดระวังตัวเองช่วยเหลือประเทศชาติ
ให้ตัวเลขผู้ติดเชื้อมันเพิ่มขึ้นเรื่อย
เมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาเนี่ยนะคะเราใจชื้นขึ้นมานิดนึง
ตัวเลขผู้ติดเชื้อประกาศออกมา แปดสิบเก้า รายอ้าวไม่ถึง
แต่วันอาทิตย์เมื่อวานที่ผ่านมาประกาศอย่างเป็นทางการกลับ
ราฟเป็นอย่างนี้ค่ะตอนแรกผงกหัวลงสักพักหนึ่งปุ๊บขึ้นไปอีกแล้ว
ขึ้นมาอีกแล้วจาก แปดสิบเก้า เป็น หนึ่งร้อยสอง รายจากการประกาศเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะ
เป็นกลุ่มแบบนี้ค่ะกลุ่มแรกก็คือกลุ่มผู้ป่วย
ที่มีประวัติสัมผัสกับผู้ป่วยที่ยืนยันไปก่อนหน้านี้ สี่สิบแปด ราย
ก็มีทั้งกลุ่มที่ติดเชื้อจากสถานบันเทิงนี่คือกลุ่มเก่าชัดเจนเลยนะคะ
กลุ่มพิธีกรรมไปทำพิธีกรรมทางศาสนาในต่างประเทศ
นี่ก็ยังเป็นกลุ่มเดิมกลุ่มสัมผัสใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่ยืนยันไปก่อนหน้านี้
แยกรายละเอียดเป็นแบบนี้เนี่ยนะคะ รวมกันแล้วกลุ่มนี้ได้ สี่สิบแปด ราย
กลุ่มผู้ป่วยรายใหม่ สี่สิบสอง รายค่ะ เป็นกลุ่มคนไทยที่เดินทางกลับจากต่างประเทศ
นี่ไงถึงมีมาตรการที่เข้มงวดมากขึ้นนะคะสำหรับคนที่เดินกลับเดินทางกลับจากต่างประเทศเนี่ยนะคะ
ไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาคนที่ไปทำงานร้านอาหารในต่างประเทศ
คนต่างชาติที่เดินทางมาจากต่างประเทศกลุ่มอาชีพเสี่ยงต่าง
และบุคลากรทางการแพทย์ยังคงมีติดเชื้อเพิ่มขึ้นทุกวันเลย
ไม่อยากให้เกิดการติดเชื้อในกลุ่มบุคลากรทางการแพทย์เลยนะคะ
เมื่อวานนี้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นสองรายด้วยกันแต่ในจำนวนนี้เนี่ยนะคะ
มีผู้ที่รักษาหายแล้วกลับบ้านได้แล้วหกสิบสองรายเอาเฉพาะเมื่อวานนี้นะคะ
แต่มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นจากโควิดสามศพ
รวมแล้วประเทศไทยเสียชีวิตตอนนี้นะคะสะสม ยี่สิบสาม ศพ
ส่วนยอดผู้ป่วยสะสมถึง สองพัน แล้วอะ สองพันหนึ่งร้อยหกสิบเก้า ราย
รักษาหายแล้ว หกร้อยเจ็ดสิบสี่ รายอยู่ระหว่างการรักษาในโรงพยาบาล หนึ่งพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง รายนะคะ
ตอนนี้สัดส่วนผู้ติดเชื้อใกล้เคียงกันค่ะระหว่างกรุงเทพมหานครกับต่างจังหวัดนะคะ
และช่วงอายุเนี่ยคือมีตั้งแต่วัยรุ่นไปจนถึงผู้สูงอายุเลย
มาดูรายละเอียดผู้เสียชีวิตที่มีการประกาศเพิ่มเติมสามศพเมื่อวานนี้กันหน่อยนะคะ
รายแรกค่ะอายุยี่สิบเอ็ดปีสังเกตอายุนะคะยี่สิบเอ็ดปีเท่านั้นเอง
เป็นชายไทยขออภัยนะคะรายที่ยี่สิบเอ็ดอายุสี่สิบหกปีในกลุ่มสามคนนี้มีกลุ่มที่อายุน้อยเช่นเดียวกันนะคะ
แต่ว่าคนแรกเนี่ยอายุสี่สิบหกปีมีอาชีพรับจ้างประวัติก็คือเดินทางกลับจากกรุงลอนดอนประเทศอังกฤษ
กลับมาถึงไทยเนี่ยสิบสองมีนาคมเข้าโรงพยาบาลด้วยอาการเป็นไข้
อุณหภูมิ สามสิบแปดจุดเก้า องศาไอด้วยเจ็บคอด้วยมีน้ำมูกครั่นเนื้อครั่นตัวปวดกล้ามเนื้อ
เข้าไปรักษาตัวด้วยอาการทั้งหมดนี้นะคะ ยี่สิบห้า มีนาคม อยู่ในโรงพยาบาลเพียงแค่ แปด วันเท่านั้นเอง
เกิดอาการหายใจลำบากขึ้นมาและเสียชีวิต สาม เมษายนค่ะ
ส่วนรายถัดไปนะคะเป็นผู้ชายคนนี้เป็นต่างชาติอายุค่อนข้างสูงแปดสิบสองปีค่ะ
แต่คนนี้มีโรคประจำตัวโรคหัวใจความดันโลหิตสูงไขมันในเลือดสูง
มีนาคมรักษาตัวนะคะเข้ารับการรักษาตัวที่โรงพยาบาลเอกชนในประจวบค่ะ
วัดอุณหภูมิตอนนั้นสูงเหมือนกัน สามสิบเก้าจุดสอง ความดันโลหิตก็สูงด้วย
ลักษณะการหายใจเหนื่อยหอบแพทย์วินิจฉัยเบื้องต้นเป็นโรคปอดบวม
แล้วก็มีภาวะหายใจล้มเหลวเฉียบพลันส่งต่อรักษาที่โรงพยาบาลในเพชรบุรีค่ะ
และเสียชีวิตในวันที่สองเมษายนที่ผ่านมานะคะ
ส่วนรายที่สามเมื่อวานี้อายุไม่มากสามสิบเท่านั้นเองนะคะ
มีอาชีพเป็นแรงงานก่อสร้างแต่ว่าคนนี้มีประวัติดื่มสุราเป็นประจำ
เริ่มป่วย ยี่สิบเก้า มีนาคมค่ะ อาการไอไม่มีไข้เสมหะเขียว
เจียนเป็นเลือดน้ำหนักลดเหนื่อยหอบ
หลังจากนั้นค่ะถัดมาสามสี่วันเท่านั้นเองสองเมษายนไอมากขึ้น
เหนื่อยหอบมากขึ้นส่งรักษาตัวต่อที่โรงพยาบาลประสาทจังหวัดสุรินทร์
ช่วงเวลานั้นออกซิเจนในเลือดต่ำลงค่ะ
เอ็กซาเรย์ปอดพบว่าเข้าได้กับโรคปอดอักเสบรุนแรง
และเสียชีวิตสี่เมษายนที่ผ่านมานะคะ
สำหรับประวัติผู้ชายคนนี้นะคะแม้ว่าจะไม่มีโรคประจำตัว
แต่ว่าประวัติที่อ่านไปดื่มสุราค่อนข้างหนัก

ใครที่ติดบุหรี่ใครที่ติดสุรามีความเสี่ยงเพิ่มเติมด้วย
ใช่ค่ะคุณผู้ชมทีนี้มาดูตัวเลขอย่างที่คุณสุภาษารารายงานไปนะคะ
ตอนนี้ยอดผู้ติดเชื้อในประเทศไทยติดกลมนะประมาณ สองพัน ราย
ผู้เสียชีวิตประมาณยี่สิบรายถ้าคิดเป็นอัตราส่วนแปลว่ามีผู้ป่วยหนึ่งร้อยคน
จะมีคนเสียชีวิตหนึ่งคนอัตรานี้นายกบอกว่าก็ยังไม่พอใจนะ
เพราะอยากให้มันน้อยกว่านี้เพราะฉะนั้นแล้วนายกรัฐมนตรี
กำชับทุกหน่วยงานต้องปฏิบัติตามคำสั่งอย่างเคร่งครัดค่ะ
และถ้าเกิดว่าใครไม่กักตัวเนี่ยต้องถูกดำเนินคดีตามกฎหมาย
ล่าสุดค่ะตามต่างจังหวัดก็ต้องมีการกักตัว
นี่ค่ะล่าสุดประหลัดกระทรวงมหาดไทยออกหนังสือด่วน
ถึงผู้ว่าราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะคะลงนามเมื่อวันที่ห้าเมษายน
บอกว่าให้เตรียมพื้นที่รองรับการกักตัวของจังหวัดให้มีความพร้อม
โดยผู้ว่าราชการจังหวัดสามารถ ประสานกับเอกชน
ให้พิจารณาใช้พื้นที่ของเอกชนได้ทั้งในส่วนที่จัดทำเป็นสถานที่กักตัว
โรงพยาบาลสนามคลังเก็บอาหารเครื่องดื่มจุดรับบริจาค
ประชาสัมพันธ์ให้ข่าวแก่ประชาชนในพื้นที่
คุณผู้ชมไล่เลียงไปเลยนะคะเราสรุปมาเป็นข้อให้คุณผู้ชมดูแบบนี้
ข้อสองให้ชี้แจงทำความเข้าใจกับประชาชนถึงความจำเป็นในการปฏิบัติการ
เพื่อยับยั้งการแพร่ระบาดของโรคโควิดสิบเก้า
ให้ประชาชนพำนักอยู่ในพื้นที่ไม่เคลื่อนย้ายหรือเดินทาง
ข้อสามวางมาตรการควบคุมการกักตุลสินค้า
อันนี้เป็นปัญหาที่เกิดขึ้นมาพร้อมกับการประกาศเคอร์ฟิลล์
พอให้อยู่กับบ้านหลายคนกักตุลสินค้า

ก็เลยมีการวางแนวนโยบายแบบนี้บอกว่า
หากพบการกระทำผิดให้ดำเนินการตามกฎหมายโดยเคร่งครัด
สิ่งจำเป็นต่อการดำรงชีวิตประจำวัน
มีการกำหนดจุดบริการอาหารเครื่องดื่ม
เพื่อดูแลประชาชนถึงระดับหมู่บ้านชุมชนให้ชัดเจน
และกำหนดอยู่ในแผนของการปฏิบัติงาน
ให้จังหวัดรายงานการปฏิบัติงาน
ให้ศูนย์บริหารสถานการณ์โควิด สิบเก้า
ของกระทรวงมหาดไทยส่วนกลาง
รับทราบทุกวันภายในเวลาหกโมง
เคารพทงชาติเนี่ยต้องรายงานแล้วต้องรายงานแล้ว
อันนี้เป็นแผนปฏิบัติงานนะคะออกมาชัดเจนแบบนี้
ไม่ใช่เออออกมาแต่นโยบายแต่ไม่มีแผนนะคะ

ส่วนนายแพทย์ทวีสินวิศนุโยธินโคศกของสบคบอกว่า
ในที่ประชุมศูนย์บริหารสถานการณ์ฉุกเฉินโควิด สิบเก้า
นายกรัฐมนตรีได้สั่งกำชับฝ่ายทุกฝ่ายเลย
บอกว่าอย่าให้เกิดอีกนะไอ้ลักษณะเหตุการณ์
ค่ำคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาที่สนามบินสุวรรณภูมิเนี่ย
ความวุ่นวายแบบนี้ อย่าให้เกิดอีก
โดยต้องคัดกรองผู้ที่เดินทางเข้ามาในประเทศอย่างเข้มงวด
จากนี้ไปฟังดีฟังชัดนะคะ
จากนี้ไปหากใครไม่ปฏิบัติการไม่ปฏิบัติตาม
จะไม่ได้รับอนุญาตให้เดินทางเข้ามาในประเทศไทย
ฟังเสียงโฆษกสบคค่ะ
เมื่อวานก่อนที่เกิดเหตุการณ์ขึ้น
ให้มีการทำงานกันอย่างบูรณาการกัน
แล้วอย่าให้เกิดเหตุการณ์เช่นนั้นอีก
แล้วพอมีคนเข้ามาเนี่ยจำเป็นจะต้องมาเข้ากระบวนการ

ท่านต้องเซ็นนะครับเอ่อเรียกว่าลงนาม อนุญาตให้เกิดตรงนี้
ถ้าท่านไม่มีใบนี้และท่านไม่ขอที่จะอยู่
ท่านก็ต้อง ไม่ได้การเข้ามาอยู่ในประเทศไทย
ก็ต้องอยู่ที่ที่ท่านอยู่กันไปก่อนนะครับ

ใครที่จะเดินทางเข้ามาในราชอาณาจักรไทยเนี่ย
วันส่วนตามต่างจังหวัด
ผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะมีการจัดที่
การกักตัวโดยจังหวัดให้ท่าน
เพราะฉะนั้นฟังแบบนี้แล้วปฏิบัติตามด้วยนะคะ
นี่คือกฎออกมาล่าสุดเนี่ยนะคะ
ส่วนตอนนี้มีคนหลายคนกลัวโดยเฉพาะกลุ่มเสี่ยง
ถ้าสมมุติว่าถูกกักตัวสิบสี่วัน

ถ้ามันคับมันแคบอาหารไม่มีจะรับประทานเนี่ย
มันจะดีเหรอไปอยู่ด้วยกันเยอะ
ฉันจะกลายเป็นคนติดโควิดไปด้วยหรือเปล่า

เขากลัวกันเนี่ยนะคะอย่าไปกลัวค่ะ
คุณผู้ชมถ้าคุณผู้ชมออกไปแพร่
โดยที่คุณผู้ชมไม่รู้ตัวมันน่ากลัวกว่านะคะ
มีคนหลายคนที่เขาถูกกักตัวสิบสี่วัน
แชร์เรื่องราวต่างออกมาในโลกออนไลน์

คนที่ถูกกักตัวเนี่ยนะคะเขาโพสต์เอามาเป็นภาพเลยนะ
แล้วก็เป็นข้อความกินฟรีอยู่ฟรีสิบสี่วัน
ขอบคุณรัฐบาลที่มองเห็นความปลอดภัยของคนไทยที่กลับมาบ้าน

จุดนี้เป็นอีกหนึ่งจุดในกรุงเทพมหานครนะคะ
ที่จะต้องเป็นจุดกักตัว
สำหรับคนที่เดินทางกลับมาจากต่างประเทศ
ก็คือโรงแรมอิลิแกนแอร์พอร์ต
ให้การสนับสนุนสถานที่กับภาครัฐค่ะ
เป็นสถานที่กักตัวจากต่างประเทศเป็นยังไงล่ะ
นอนกระดิกเท้าแบบนี้มีทีวีดูห้องดีเลยเนี่ยนะคะ
ที่ลูกสาวถูกไปกักตัวเอาคลิปมาแชร์ค่ะ
ให้เห็นถึงสถานที่กักตัวห้องเก็บตัว
มุมต่างในห้องเห็นเชือกที่เจ้าหน้าที่ชักรอก
เพื่อส่งอาหารให้จุดนี้คือฐานทัพเรือสัตหีบ

สถานที่กักตัวไม่ได้น่ากลัวอย่างที่คิด
พอเห็นแล้วคนเป็นแม่ก็สบายใจค่ะ
ที่สถานที่กักตัวจุดเดียวกับจุดที่สองเลย
ก็คือฐานทัพเรือสัตหีบ
ผู้โพสต์ระบุว่าพอตื่นขึ้นมา
มองออกไปแดดสว่างจ้า
เห็นทะเลอยู่ติดกับห้องเลยจ้า
โอ้นี่อยู่ทะเลคุ้นเหมือนเคยมา
มองออกไปห้องอื่นพี่เจ้าหน้าที่ก็ลำเลียงอาหารใส่ตะกร้า
ให้กับผู้ที่เข้าพักดึงเชือกชักรอกขึ้นไป
ส่วนอาหารวันแรกของผมวันนี้เป็นข้าวหมูทอดกับแกงจืดเต้าหู้หมูสับ
มีน้ำผลไม้ให้ด้วยหมูเหลียงชิ้นสวยบนผักด้านล่าง
ผมเห็นเป็นดีเทลที่น่าสนใจที่สำคัญดีกว่ามาม่าและไข่เจียวของตรูอีก
เขาบอกว่าถ้าเขากลับไปบ้านเขาคงกินมาม่ากับไข่แน่นอน
กรุ๊ปไลน์ของศูนย์มีคนหลายคนเป็นห่วงถ้าไปรวมกลุ่มกันเยอะแบบนี้
ถ้ามีปัญหาติดต่อยังไงก่อนหน้านี้
มีการให้ข้อมูลว่าเขาก็มีไลน์กรุ๊ปแล้วไลน์กรุ๊ปคนมันรวมกันเยอะๆเนี่ย

ผู้ชายคนนี้เขาบอกว่าหลายคนขอความช่วยเหลือทั้งคืนอะ ห้าร้อยถึงหก
ข้อความแต่เจ้าหน้าที่ก็มาตอบ
พอไลน์เด้งตอบปุ๊บไลน์เด้งตอบปุ๊บทำงาน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช่นเดียวกัน
ท้ายสุดนะคะผู้โพสต์บอกว่ากินหมูทอดนั่งมองทะเลต่อไป
ใครก็อยากกลับบ้านทั้งนั้นแหละหมายถึงภูมิลำเนาของตัวเองนะ
แต่มันก็ไม่ได้แย่แบบที่คิดเอาไว้ตอนแรกบลขอโทษไม่มีรูปอาหารครับ
ลืมถ่ายกินก่อนหิวถ่ายไม่ทัน
ปลที่สองยืนยันเจ้าหน้าที่ไม่เหมือนที่สุวรรณภูมิ
ให้ความรู้ชัดเจนแจกแจงรายละเอียดการปฏิบัติตัวของผู้กักตัว
ชัดเจนและมีคุณหมอมาตรวจร่างกายให้ทุกวัน
นี่เป็นเพียงบางส่วนเท่านั้นนะคะ เสียงสะท้อนจากสถานที่กักตัวที่รัฐบาลไทยจัดไว้ให้
จากฝากฝั่งของผู้ที่ถูกกักตัวมาดูเจ้าหน้าที่กันหน่อย
ที่เขาจัดเตรียมความพร้อมสถานที่กักตัว
บัญชาการทัพเรือภาคที่สองซึ่งทำหน้าที่ชัดเจนเกี่ยวกับการจัดการสถานที่
บอกในแคปชั่นนะคะเชิงวิจารณ์สาวไทยที่กลับจากนิวยอร์กคือก่อนหน้านี้
มีคนที่เดินทางกลับจากนิวยอร์กสหรัฐอเมริกานะคะซึ่งถือว่าเป็นจุดเสี่ยงมาก
และเธอบอกว่าไม่ยอมมากักตัวที่สัตหีบหรอกเพราะว่าสถานที่นี้มันดูว่าจะทำให้เธอเนี่ยติดเชื้อหรือเปล่า
ตอบแบบนี้นะคะบอกว่าทุกคนทุกภาคส่วนทำเพื่อคุณด้วยความรับผิดชอบแม้ว่าจะเสี่ยง
แล้วคุณล่ะรับผิดชอบอะไรบ้างกับสังคมนี่เป็นการตั้งคำถามกลับไปเนี่ยนะคะ
เตรียมอาคารรับรองมีการทำความสะอาดฉีดยาฆ่าเชื้ออาหารการกินเนี่ยพร้อม
เจ้าหน้าที่ทุกคนสวมชุดป้องกันโรคอย่างแน่นหนานี่เป็นคำยืนยันจากคนที่ทำหน้าที่
สถานที่กักตัวค่ะ มาดูด้านคุณหมอกันบ้างนะคะ
ในโลกโซเชียลมีเดียค่ะมีการแชร์คลิป คุณหมอเนี่ย
อันนี้ดูแล้วนะ ห้านาทีทั้งหมดนะคลิปคลิปนี้เป็นช่วงเวลาที่คุณหมอจะต้องเตรียมตัว
แต่ละขั้นตอนค่ะกว่าคุณหมอเนี่ยจะใส่ให้ครบทุกชิ้นในร่างกายด้วยเนี่ย
คุณหมอจะต้องทำความสะอาดมือด้วยเจลแอลกอฮอล์ทุกขั้นตอนแล้วก็ทำบ่อยด้วย
นี้ค่อนข้างรัดกลุ่มหลายชั้นนะคะคุณผู้ชมเห็นแบบนี้ดูเอาเองเถอะ
เราเนี่ยมีหน้ากากอนามัยอันเดียวเวลาออกไปข้างนอกเนี่ยแล้วเทียบกับคุณหมอล่ะ
ค่ะดูสิโควิดมันร้ายแรงแค่ไหนนะคะดูแลตัวเองนะคะ
แม้ว่าคุณจะมีหน้ากากอนามัยล้างมือแล้วแต่ว่ามันก็ยังมีความเสี่ยงอยู่ดีนะคะ
เวลาเราออกไปข้างนอกไปจับจุดสัมผัสสาธารณะเนี่ยค่ะ คุณผู้ชมคะตอนนี้